ท่านผู้ชมครับไปดูสวนสละแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
โอ้โหสละนี่อร่อย นะ ใช่
แต่ทีนี้มีแม่ค้าคนหนึ่งเขาขับรถกระบะมาที่สวน
มาหาเจ้าของสวนทีแรกจะซื้อแต่บอกโอ้โหแพงเหลือเกินสู้ราคาไม่ไหว
กลางคืนย้อนกลับมาอีกรอบนึงตัดเขาไปหมดเลยครับ
มีภาพนะภาพจากกล้องวงจรปิดของที่สวนเนี่ยเขาบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ได้
นี่เป็นตอนกลางวันก่อนนะฮะรถกระบะป้ายแดงคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เข้ามาที่สวนสละ ของนางสาวไพรจิตคำสัตว์เจ้าของสวนนะฮะที่จันทบุรีนะครับ
กระบะแคปสีขาวป้ายแดงคันนี้นะครับทะเบียนสุราธานีนะฮะ
จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเหมือนมีคนงานนั่งอยู่สองคนท้ายกระบะ แล้วมีเข่งใส่ผลไม้แบบนี้ด้วยนี่นะฮะ
พอขับผ่านไปแล้วเนี่ย นี่คือช่วงสี่โมงเย็นของยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับ
ขับผ่านไปก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอตกดึกตีสามคุณเข็มมาสอน
ตีสามเข้ายี่สิบห้าสิงหาคมแล้วมาอีกฮะคันเดิมเลยนะครับ
แต่คราวนี้สละเต็มหลังรถเลยฮะอืม
เอามาจากไหนยังไงไปลักลอบตัดเขามานะครับ
ตอนนั้นน่ะเจ้าของสวนเขาหลับอยู่พอเช้าตื่นมาไปดูสละในสวนโอ้โห
คือมันจะตัดขายได้อยู่แล้วนะกอสวยพวงสวยลูกสวยทั้งนั้น
ปรากฏว่าที่งามเนี่ยถูกตัดไปจนเกือบหมดสวนครับ
พี่นี่หายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หายตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
หายเยอะไหมครับ ก็หายทั้งสวนเลยค่ะประมาณร้อยตัวหายหมดเลยค่ะ อืม อืมแล้ว
เรารู้พอจะรู้ไหมว่าคนที่เข้าไปเป็นเป็น

ที่ที่ที่ที่หน้าตาคือว่าเจอที่เจอตอนขับรถอะ อ้วนอายุประมาณสี่สิบกว่า ใช่ รถทะเบียนสุราษฎร์ อืม อืม
สีขาวใช่ไหม ประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงใส่บาทเสร็จแล้วก็
อืม ใช่ค่ะลงจับจับเลยหมดเลยทลายใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเนี่ย ลูกใหญ่ๆสวยๆอะ อืม
ท่านผู้ชมครับที่คนร้ายขโมยตัดไปจากสวนของคุณพี่ไพรจิตเนี่ย
เป็นสละหวานพันสุมาลีนะครับ ร้อยกว่ากอนะครับ
คืออีกสองเดือนเนี่ยถึงจะตัดเป็นผลผลิตออกมาขายได้นะฮะ
ถ้าได้เป็นผลผลิตเนี่ยก็จะประมาณห้าร้อยกิโลกรัม
ขายเนี่ยจะได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับอีกสองเดือนนะฮะ
โอ้โหพวกเล่นมาตัดซะก่อนแล้ว นี่เขาต้องรออีกสักสองเดือนถึงจะแบบอืม
กำลังดีนะฮะเจ้าของสวนบอกว่ารถกระบะป้ายแดงสีขาวเนี่ย
ตอนกลางวันเนี่ยมาก่อนบอกจะมาขอซื้อสละหน่อยนะ
พอต่อรองราคาดูกันเรียบร้อยบอกแพงสู้ไม่ไหว
กลางคืนกลับมาอีกรอบนึงแล้วมาลักลอบตัดไป
ก็เลยไปแจ้งความสพมะขามเอาไว้นะครับตำรวจก็กำลังจะสืบสวนให้
ว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง ปรากฏว่าพี่ไพรจิตเนี่ยแจ้งความเสร็จฮะ
ออกไปตามถนนคุณเขียนมาสอน เจอกระบะคันนี้พอดี อืม อ้าวนี่ค่ะ
ขับไล่ตามเลย พี่เขาขับไล่ตามเลยนะ ค่ะ
แล้วก็ไปดักหน้าไว้นะครับ ไปไหนไม่รอดนะครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับบอกเจอแล้วเจอแล้วคันนี้นะฮะ
แซงจนแบบ ไปอยู่ริมถนนอะ แล้วโอ้โหเต็มหลังรถเลยสละ
นี่ฮะกำลังจะหนีพอดีนะครับเจ้าของสวนนี้ใจเด็ดมากนะครับ
ขับรถไล่ตามแล้วไปขวางเลยนะฮะเจ้าของรถกระบะคือนางสาวหนูนิด
ธรรมวัฒน์อายุสี่สิบสามปีนะครับของกลางสละเต็มท้ายรถเลยนะครับ
นี่คนนี้ฮะทีแรกปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับ ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง แต่ของกลางเต็มท้ายรถเลยนะคะ ใช่ บอกไม่รู้
ก็สลากของฉันไม่ได้ไปขโมยใครมาแต่ตำรวจไปจับคนงานของนางหนูนิด
ได้อีกสองคนที่ตอนนั้นพอรถจอดอะเดินหนีเข้าป่า
นายจ้างเลยเดินหนีเข้าป่าไปตามรวบได้ครบแก๊งเลยนะฮะ
มีนางสาวหนูนิดเจ้าของรถกระบะคนงานที่เป็นลูกจ้างชาวกัมพูชา
สองคนนะครับนายเม็ดเฮือนกับนางซกกุลเตียนะครับ
ก็สารภาพว่าขับรถกระบะป้ายแดงคันนี้ ไปตระเวนก่อเหตุ
สละในสวนของชาวบ้านเขาจริงนะแต่นางหนูนิดเนี่ย
พอคนงานเขาสารภาพแบบนี้นะ ตัวเองก็ยังไม่ยอมรับอีกนะ ค่ะ
ก็คือก็รับครึ่งเดียว บอกว่าอ๋อก็ไม่ได้ตั้งใจทำหรอก
แต่ลูกจ้างสองคนเนี่ยเขาแนะนำ เขาชักชวน
ฉันก็เลยขับรถไปให้เขา นี่ตำรวจไม่สนใจฮะ ค่ะ
ก็ถือว่าร่วมกันลงมือก่อเหตุอยู่ดีไง ถูกต้อง
แจ้งข้อหาไปสามคนฮะร่วมกันลักทรัพย์นี่นะครับ นะคะ
โอ้โหก็ของกลางมันชัดขนาดนั้นอยู่แล้วอะนะ